เปิดปากกับภาคภูมิ เราดูกันสองคนแล้วถ้าอยากให้ประเทศนี้นะมันฮามันขำ

พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นใจเย็น ผมไม่ไปขัดอะไรพี่หรอก เออ เบื้องต้นทางคุณสันทนา อะตรงนี้เดี๋ยวมันมันไปรับไม่ได้นะคนเยอะ คนเยอะนะ มันมันไปรับเลยไม่ได้เดวิด ผมเปิดแล้วพี่ผมพูดเรื่องสี เทานะพี่ไม่เป็นไรพี่ พี่ เราพี่รู้จักห้าคนนั้นไม่เป็นไร ผมขาวผมขาวผมขาวผม ขาว

ไม่ใช่เดวิดมีอะไร คือ

ประตูห้องประตูกลางเปิดออกมาผู้ชายเดินออกมาเนี่ยปรากฏมี วัยรุ่นผู้หญิงนะสาวๆเดินตามมาอีกคนเราจะไปทำธุระปวดท้องพร้อมกันเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องที่ร้อนแรงตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เหมือนกับภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างที่ทราบข่าวกัน อยู่ดีๆเนี่ยหลังจากที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉเรื่อง ทุนจีนสีเทา
คุณชูวิทย์แถวซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ แล้วแจ้งความด้วยนะครับบอกว่ามีการเปิดสถานบันเทิงเปิดผับในโรงแรม
เวลามีวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมเสพยาเสพติด ตำรวจไปตรวจสอบไม่
พบความผิดปกติอะไรล่าสุดวันนี้เนี่ย คุณชูวิทย์เพิ่งแถลง
ข่าวไปนะตำรวจก็แถลงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับ กลุ่ม
ทุนจีนสีเทาต่างแต่ ต้องยอมรับว่ามันมีคำถามตามมาเหมือน
กับตอนที่มีนักพนันเขาออกมาเปิดเผยว่าเขาถูกบ่อนเนี่ย อุ้ม
ไปซ้อมอุ้มไปรีด หาว่าเขา โกงเงินจากบ่อนคุณสันทนะวันนั้น

ว่าเอ๊ะทำไมถึงออกมาแฉนักพนันกลับหาว่านักพนันเนี่ยนั่น
แล้วไปโกงบ่อนครั้งนี้ก็เหมือนกันมีคนตั้งคำถามกับคุณ
สันทนะว่าเอ๊ะทำไมถึงออกมาตรวจสอบคุณชูวิทย์ ทำไมถึงไปเหมือน
กับปกป้องกลุ่มทุนจีนสีเทาอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
ต้องฟังจากปากคุณสันทนะนะฮะคุณสันทนะประยูรรัตน์อดีต
ตำรวจสันติบาลอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิในวันนี้ครับ
สวัสดีครับคุณสันทนะครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิ ผมยิ้มตลอดอยู่แล้ว ยังยิ้มได้ แม่มัน
ยังไงกันกลายเป็นมวยคู่เอกไปเลยเนี่ยคุณสันทนะคุณชูวิทย์ วันนี้ล่า
สุดด้วยนะ ผมก็สังเกตเขา เขาชักฟุ้งซ่านหรือเปล่าหรือทานยาผิด ครับ
ซองเนี่ยวันนี้ เพราะคุณชูวิทย์เขาก็แถลงตามปกติของเขาอยู่แล้ว คือเขารู้จัก
ผมเนี่ยเขาไม่เคยใช้คำสรรพนามเรียกผมว่าไอ้ วันนี้เขา
ขึ้นไอ้กับผมเนี่ยนะ กับชื่อผมอะ มันมันผิดไหม มันเพี้ยน
ไหม ตอนที่เขาแถลงอะเหรอครับวันนี้ถ้าที่ผมได้ทราบได้ได้ได้
ยินจากคลิปล่าสุดนะที่วันนี้ไลฟ์สดมีการไลฟ์สดครับ มาก
กว่านั้นยังมีถ้าถ้าหากมีภาพ ก็ได้ ผมก็เห็นแล้วเห็นแล้วจะดูเลยไหม คือมันมี
ช่วงหนึ่งที่คุณชูวิทย์กำลังเดินเข้ามาเพื่อจะแถลงข่าว ครับ
แล้วมันมีสุนัขอยู่แถวนั้นพอดี คุณ สันทนะบอกเห็นแล้ว จะฟ้อง ครับ
เลยเหรอ คือณวันนี้ถ้าเราคุยกันถ้าเล่นกันตามกฎกติกา
ครับครับก็มีเสียงด้วยนะใช้เสียงด้วยก็ได้ไม่เป็น
ไรผมไม่ไม่ติดใจในเรื่องของของสถานีนะแต่ใน
กรณีเขาผู้ที่ ออกเสียงหรือผู้ที่ชี้แล้วถึงผมเป็นผมนะ
ก็ตอนนี้แน่นอนผมดำเนินคดีครับนี่ก็คือกติกาล่าสุด
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองฟังเสียงตรงนี้หน่อย นะฮะ ครับได้
เฮ้ยสันทนะ เอ้า
ไป ไป นี่นี่ใช่ไหมฮะ ครับ
จะฟ้อง อย่างนี้มันก็ชัดเจน เดี๋ยวถ้าจากรายการเสร็จ
ผมจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
คือไปติดตามคดีคดีที่ผับโรงแรมเดวิสและภาพนี้มันก็ คงจะดำเนินคดีที่
แจ้งดำเนินคดีตัวเขาที่สนทองหล่อไปพร้อมกันเลยครับ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้บอกส่งหนังสือไปถึงรองพบตรสองคนเลย
ครับผมก็ส่งหนังสือถึง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล
คือและพร้อมรายละเอียดคลิป แล้วก็เอกสารประกอบ
เพื่อให้เขาดูนะดูในเรื่องของคดีที่สน.ทองหล่อว่าตามคลิปภาพเหตุการณ์หรือพฤติการเนี่ย
เขารับรายการมาก็แต่ละคนก็พอสมควรนะมีประวัติการรับรายการที่ดีมาตลอดทั้งสองคนเนี่ย
และคดีเพียงแค่คดียาเนี่ยเขาตอบสังคมไม่ได้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตามคลิป ภาพที่ผมส่งไปให้
ท่านผู้ชมครับคือความจริงในวันนี้เนี่ยเราก็พยายามจะเชิญคุณชูวิทย์มาด้วย
แต่ก็ต้องเคารพสิทธิ์คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์บอกไม่อยากจะมาเผชิญหน้าอะไรกัน
เดี๋ยวผมจะเชิญคุณชูวิทย์มาในวันต่อๆไปแต่ในวันนี้เนี่ย คงต้องถามกัน
ถามตามที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยก็ได้
คุณชูวิทย์บอกว่าไปตรวจสอบโรงแรมเขาเนี่ยไปแจ้งความด้วยเนี่ยหาว่าเขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้
เพราะต้องการปิดปากที่เขาออกมาแฉเรื่องทุนจีนสีเทาห้าเสือมาเฟียจีนหรือเปล่า
นั่นเป็นความเข้าใจของเขา
บังเอิญว่าเหตุการณ์แล้วมันพบการกระทำผิดเนี่ยมันเป็นวัน
ห้ากลุ่มธุรกิจสีเทานี่ยังไม่ได้มีเกิดขึ้นเลย
คือทราบจากสถานบริการอื่นที่ เขาก็เคยพูดไปกล่าวหาสถานบริการพวกนั้น
เปิดเกินเวลามี การปล่อยให้เสพยาในสถานที่พวกเขา
พวกเขาเหล่านั้นก็บอกผมมาว่า พี่กลับไปดูของเขามั่งสิ
มาว่าแต่ของพวกผมแล้วมีไม่มีนะแต่ของเขานะมีแน่พี่ไปดู
นะเพราะผมก็รู้ว่าพี่กับเขามันก็ ใกล้ใกล้กันอยู่ถ้าพี่จะให้
ความเป็นธรรมพวกผมผมก็เลยมาไงและวันจริงเนี่ยผมมา
เนี่ยผมมาเฝ้าดูเนี่ยเมื่อวันคืนวันลอยกระทง
โทษทีโทษทีลอยกระทงคือวันนี้โทษทีขอ
ขออนุญาต เป็นวันฮาโลวีน แล้ววันนั้นเนี่ยคือวันที่เจ้าหน้าที่นี่เขาออกตรวจค้นผับ จีนเจ็ดผับไง อ่า สามสิบเอ็ดตุลา
เอาแล้วยังไง แล้วยังไงปรากฏว่าสถานที่ที่ นี่ กลับปิด เอ๊ะมันทำไมถึงปิด
ซึ่งถ้าเป็นฮาโลวีนแล้วเนี่ยมันก็แน่นอนมันควรจะต้องเปิด แต่กลับปิดในวันนั้น เป็นวันเดียวกับที่เขาไปตรวจค้นที่อื่นอีกเจ็ดแห่ง
ผมวันนั้นก็เลยถึงก็ต้องยกเลิกแผนไป ถึงมาวันนี้ไงวันที่เกิดเหตุ แล้วก็พบการกระทำผิด
คือคุณสันทนากำลังจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนจีนสีเทา แต่มี นักธุรกิจที่ทำสถานบันเทิงคนอื่น ครับ
เขาบอกมา ว่าคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยตรงนั้นตรงนี้ ทำไมไม่ไปดูของคุณชูวิทย์บ้าง

อันนี้ผมถึงบอกว่าเรื่องอยู่ในสำนวนคดี
ผมก็ทำหนังสือวันนี้เดี๋ยวก็ไปยื่นหนังสือให้กับทางผู้กำกับสนทองหล่อเขาด้วย

คือทั้งหมดเนี่ยมันมันมีการแจ้งผมเป็นผู้ แจ้งความร้องทุกข์

แล้วกับพฤติการและพยานหลักฐานที่ผมส่งให้ไป
มันเพียงพอสำหรับคือผมก็เป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน
เป็นตำรวจมาก่อนผมเชื่อว่าเพียงพอมีถ้าจะไม่พอ
คืออย่างเดียวเรื่องนี้มีการวิ่งเต้น ก็เท่านั้น
ก็วิ่งเต้นใครที่เกี่ยวข้องคดีผมถึงเตือนไงว่าระมัดระวังนะ
หากว่าคุณไม่ดำเนินคดีตาม ข้อเท็จจริง ก็มันอาจจะไป
ตัวคุณแหละจะเดือดร้อนแทนนะผมก็ถึงทำถือถึงรองผ
สองรองผบนี่ไงผมทำแล้วก็ลองดูสิรองผบเนี่ย
เขาสองคนเนี่ยเขาจะ กับคุณด้วยไหม แต่คนก็อดติดใจไม่ได้
คุณสันทนาว่าว่าไปมีอะไรกับคุณชูวิทย์หรือเปล่า
รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง รู้จัก
ยิ่งกว่ารู้จัก และไม่ต้องมาพูดนะว่าคือคือบอกว่า
ผมมารู้จักก็ตอนที่มีเหตุที่ตลาดดอนเมืองเคยไปสัมภาษณ์
ผมเรียกเขาเนี่ยว่าเดวิดแดง เดวิดแดงใช่คำว่าความที่
คำที่เป็น ห้อยติด แดงคำว่าแดงเนี่ยคือเนื่องจากขณะนั้นเนี่ย
มีอดีต ทหารรุ่นน้องอะเจอกันนะแล้วก็เขาก็ใกล้ชิดกันกับเดวิด
ทีนี้เวลาพูดถึงเดวิดชื่อเดวิดมันซ้ำเยอะ
ผมมีเพื่อนรู้จักชื่อเดวิดเยอะผมก็จะติดสร้อยไปเลยว่าเดวิดแดง
ก็คือหมายถึงเขา คนนี้ ทำไมทำไมไปเรียกคุณชูวิทย์ว่าชื่อเดวิด
ผมเรียกเขาตั้งแต่ตอนนู้นนู้นนู้นนู้นแล้วแล้วเขาบอกว่าเออผมผมถามว่า
นี่เดวิดแดงถ้าคุณยังนึกถึงลูกน้องคุณคนหนึ่งอะนะ
ชื่อออสสุภาชัยคุณไปถามแล้วกันแต่ได้ข่าวว่าเขาไม่ไม่ไม่
อันนี้ผมไม่ทราบนะถ้าหากว่าเขารู้สึกเขาจะไม่อยู่แล้วอะอันนี้
แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยคนชื่อออสเนี่ยก็จะรู้จักกับผมดี
แล้วก็รู้ด้วยว่าขณะนั้นตัวเขาตัวเดวิดแดง
เขาก็เจอผมในสถานที่ของเขาย่านพระรามเก้ายุคนู้น
ยุคที่เขายังไม่เริ่มมีฐานะแล้วที่นั่นอะ
ก็ทำให้เขาร่ำรวยจากธุรกิจนี้แล้วก็เปิดอีกหลายแห่งหลายสาขาของเขา
ก็คือตรงนั้นคือคือเริ่มต้นชีวิตเขาถ้าบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักผม
ก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังบอกขณะนั้น
ผมเป็นรับรายการเป็นตำรวจนะเป็นสารวัตร ดีนะคือ
ผมผมวันนี้ถ้าได้ยินในที่เขาไลฟ์สด
เขาบอกไม่รู้จักกับผมอะดี ยิ่งดีด้วย เพราะ
บางทีรู้จักเนี่ยเราก็ความรู้สึกความที่เคยมีสัมพันธ์กัน มันก็ไม่ไม่เต็มที่มันณวันนี้ถ้าบอกว่าไม่รู้จัก
เต็มปากเต็มคำเลย คืออะไร
ก็ก็จบกันไปเลยละกันวันนี้
อะคุณสันทนะ
จะรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแต่กับปัจจุบันเนี่ย
แสดงว่าคุณสันทนะยืนยันว่าสิ่งที่ออกมาแล้วไปที่โรงแรมคุณชูวิทย์ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉ
ธุรกิจสีเทาของมาเฟียจีนใช่ไหมแต่คุณสันทนะให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้จักห้าเสือมาเฟียจีนที่เขาเอ่ยชื่อกัน ครับครับ
คือต้องแยกคดีแยกประเด็น แต่ว่า ตัวเขาเนี่ยเขาพยายามจะเอามาเชื่อมโยงว่า ทั้งสองเหตุทั้งคดีที่ผับโรงแรมเขากับคดีที่เขามาพูดเรื่องธุรกิจสีเทาคนจีนมัน เป็นเรื่อง ที่ ต้องเอามาเกี่ยวโยง
แต่คุณสันทนารู้จักใช่ไหมในชื่อที่เขาเอ่ย

เฮ้ยสันทนะ เฮ้ยไป ไป เอ้า ผมขอยืนยัน นายคนนี้ผมไม่ได้รู้จัก
มักจี่ด้วย สมัยผมทำอาบอบนวดก็เหมือนกันแต่พยายามจะโชว์ให้สื่อเห็นว่า
เนี่ยรู้ไหมเดวิทเราเคยนอนคุยโอ้โหมึงขนาดนอนคุย
กูเลยเหรอ นั่งคุยยังไม่เคยเลย ครั้งเดียวก็คือตอนผมทำงานอยู่
เป็นผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เรื่องที่ดอนเมืองที่มันถอดเสื้อผ้าร้องไห้
ที่โจ๊กไปจับ วัตถุประสงค์เขาคือเขาเสียผลประโยชน์เสียไปแล้ว
ถึงกล้าทำแบบนี้ เอ้าไม่เสียบอกคุณหลงรู้จัก
ว่าการที่คุณมาเฝ้าถึงตีสี่ตีห้าคุณไม่เสียประโยชน์คุณมาทำทำไม
เมื่อเป็นสีเทาแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมีหุ้นหรอก เขาเรียกหุ้นลม
หุ้นลงเฮ้ยมึงเอามาแบ่งกูสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวกูจัดการให้
มีอะไรเดี๋ยวกูเข้าไปเคลียร์ ไอ้คนนั้นเดี๋ยวกูรู้จัก เขาหนีหมดอะ
เขาหนีหมดเพราะอะไรเพราะไอ้นี่มันโฉงชางไม่อยากคุยด้วยเขาไม่เอา
ขอร้องขอร้อง ไม่เอา เหมือนสกังอะ
เพราะคุณคิดดูแล้วก็หนีหมดอะ แต่พูดไปเนี่ย สองไพรเบี้ย
นิ่งเสียตำลึงทองเอาข้อมูลมาดีกว่า
สิ่งที่ผมพูดให้คุณฟัง คุณมาดูเฮ้ยชูวิทย์ไม่จริงเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ใช่ เพราะของจริงมันไม่ได้ว่าไอ้นี่ผมไปอะไรมา
ผมมาประติดประต่อแล้วมันเป็นภาคต่อเนื่อง
ไอ้ภาคแรกเนี่ย คุณเห็นชัด ตำรวจเขาก็เห็นชัด
แต่ไอ้ภาคสองนี่มันเยอะนะ
คุณชูวิทย์เพิ่งแถลงวันนี้ ครับ
บางเรื่องคุณสันทนาก็ตอบไปแล้ว
ว่าเคยรู้จักแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าคุณสันทนะเนี่ย
เสียประโยชน์จากการที่กลุ่มธุรกิจจีน
ทุนจีนสีเทาถูกแฉถูกเปิดเผยหรือว่าถูกทลายลงไปก็แล้วแต่เนี่ย
เสียผลประโยชน์มีผลประโยชน์อะไรกับเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวพูดก่อนเมื่อกี้ตัวที่วิ่งออกไปนะมีปลอกคอสีแดง
แต่เรื่องผลประโยชน์ที่พูดอะผมผมพูดผมพูดพูดพูดเรื่อง
อันนี้ที่บอกว่าจะฟ้องใช่ไหม ครับ

แล้วที่ผมคงไม่ใช่สี่ขาแน่นอนผมแค่สองขาสองมือ
แต่เขาสมมุตินะถ้าเขาเอ่ยชื่อเจ้าน้องหมาตัวนี้เอ่ยชื่อเป็นภาคภูมิ
เขาอาจจะเป็นภาคภูมิไหนก็ได้โอ้ประเทศไทยมีคนชื่อภาคภูมิเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวเอาเอาว่าตัวนี้มันชื่อนี้แต่แรกไหม หรือเพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อวันนี้ครับ
แล้วเปลี่ยนชื่อขณะที่มี วิวาทะกับผมด้วย ตอนนี้ต้องพูดคำนี้แล้ว
เพราะว่าเขาก็ที่ผมฟังเขาไลฟ์สดอยู่นะในมันก็ผมก็ขำเขานะในความเปลี่ยนแปลงตัวเขา
ที่เคยพบเคยคุยกันมา ก็ดีดีนะผมบอกดีอย่างเงี้ยมันมันสนิทใจอะ
จะทำอะไรเนี่ยนะมันไม่ต้องมากังวลแล้วเพราะไม่รู้จักกันแล้วครับ
ที่บอกพูดถึงว่าเรื่องธุรกิจแล้วผมเกี่ยวข้องไหม
ผลประโยชน์หลังจากที่ทุนจีนสีเทาเนี่ยถูกทำลาย ถูกแฉ
ผมเนี่ยออกจากระบบราชการมาในยี่สิบกว่าปียี่สิบปีเศษแล้ว
และที่ธุรกิจจริงๆผมก็มีธุรกิจ ก่อนขณะที่รับราชการที่บอกว่าเป็นสารวัตร
และเมื่อออกจากราชการตำรวจแล้วผมก็มีธุรกิจธุรกิจ ต่างประเทศ
ธุรกิจอะไรคุณสันทนาเคยเล่าให้เราฟังครั้งหนึ่งแต่วันนั้นเวลามัน
ทุกคนก็ทราบผมก็มีธุรกิจสถานกาซิโนที่ต่างประเทศ
และสถานคาสิโนต่างประเทศเนี่ยเขา เขาทำได้ไหมมาบอกหุ้นลม
อะไรที่คุณพูดเอี่ยวสิบตังค์อันนั้นธุรกิจของคุณมั้ง
แต่ของผมที่ผมทำไม่มีตัวเลขชัดเจน
คือถ้าใครจะบอกว่าคุณสันทนะทำงานอะไรทำมาหากินอะไรถึงอยู่เนี่ย
ออกมาเหมือนกับปกป้องคนนู้นคนนี้คุณสันทนากำลังจะบอกว่า
ตัวคุณสันทนะมีธุรกิจนะ คือมีคาซิโนอยู่ที่ต่างประเทศ
ทำให้มีเงินมีทองอยู่แล้ว ก็ผมมีมีเป็นธุรกิจในคาซิโน
ผมไม่ใช่ถึงระดับเป็นเจ้าของสถานคาสิโนแต่ธุรกิจในคาสิโนมันมีธุรกิจ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยใครก็ไม่รู้ ผมเป็นคนแรกที่มาพูดว่าเขาเรียกว่าจังเก็ต
นี่คืออาชีพผมที่ต่างประเทศนะ อ่าแล้วเวลากลับมาเมืองไทยทำอะไร
ก็ผมกลับมาเมืองไทยผมก็มาพักผ่อนไงผมจะมาทำได้ยังไงในเมื่อประเทศไทย
ทุกวันนี้ ก็กฎหมายการพนันก็ยังบอกว่า ผิด
ทุนจีนห้าเสือมาเฟียอะไรเนี่ยที่คุณชูวิทย์เขาเอ่ยชื่อว่ามีใครอะไรยังไงบ้าง
รู้จักหมดเลย ทำไมจะรู้รู้จักไม่ได้ และผมไม่ได้รู้จักเฉพาะกลุ่มจีน
ผมบอกได้เลยนะ จะยุโรป อาหรับ อินเดีย
ผมมีเพื่อนผมเดินทางทั่วโลก อ่า แทบจะทุกประเทศ
เอาประเทศต้องพัฒนาเจริญหน่อยนะไอ้ไปแบบแล้วเขาโดนเขาไป
เอาตัวไปเรียกค่าไถ่งั้นผมไม่ไปหรอก ผมก็เป็นเป้าหมายเหมือนกัน
ดังนั้นประเทศที่ผมไปเนี่ย ผมมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมาย
ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ด้วย เวลาใครที่มีปัญหาอะไรในประเทศไทย
เขาต้องมาหาคุณ แน่นอนเมื่อเมื่อกลุ่มทุนจีนเขาเริ่มเข้ามาประเทศไทย
แรกๆในยุคนั้นยังไม่มีนะ กลุ่มทุนจีนที่ผมรู้จักเนี่ย
ก็คือในธุรกิจผมที่ก็พูดได้อย่างถ้าจะรู้จักพวกเขาก็คือที่
มาเกาะฮ่องกงนะในยุคนั้น จีนเขายังปิดประเทศอยู่
พอเริ่มจีนเริ่มเปิดประเทศเข้ามาในภูมิภาคนี้
แล้วก็ในส่วนประเทศของเขาพวกเขาด้วยอย่างเงี้ยผมก็
ก็รู้ทุกคนเดิมๆที่เคยรู้จักก็กลับกลับก้าวกลับมาพบกันคุยกัน
เพราะเพราะอะไรเขาต้องเขาต้องนอกจากความเป็นเพื่อนแล้วมัน
มันเพราะอะไรทำไมถึงต้องใครก็มาหา สันทนะ
ใครก็ต้องมาหาสันทนะหมดเลย คือต้องยอมรับอย่างว่า
การที่ผมได้มีโอกาสทำธุรกิจกับสถานคาสิโนเนี่ยนะ
ในสถานคาสิโนเนี่ยหลากหลาย และโดยเฉพาะผมทำเนี่ย
ผมก็จะทำเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจระดับ วี ไอ พี
เพราะฉะนั้นถึงบอกนะทำไมใครเนี่ย
มันจะ รู้จักรู้จักกับผมด้วยมากมาย
แล้วก็เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยเขามีเพื่อนเขาก็แนะนำกันต่อต่อมานะ
ว่า ก็ผมเป็นเพื่อนกันและและการคบค้าผมกับเพื่อนเนี่ย
ผมเป็นคนแบบนี้ผมก็จริงใจฮะช่วยเหลือฮะ
ช่วยเหลือคือช่วยเหลือในเรื่องที่ถูกต้องนะ
เดี๋ยวเอาเรื่องยาเสพติดมาป้ายกับผมอีกในกลุ่มห้าห้า
ห้ามังกรของคุณมันมีบางคนที่ดำ
ผมก็บอกก็ดำเนินการไปผมถ้าอีกเป็นคนชี้ช่องให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการจับกลุ่ม
ไอ้ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย ไม่ได้ไปช่วยเคลียร์ไม่ได้ไปช่วยวิ่งเต้นอะไรให้ใคร
แต่ถ้าเขาถูก เจ้าหน้าที่รัฐรังแก ไม่เป็นธรรมอันเนี้ย
ก็คือบทบาทผมเพราะผมในฐานะผมเคย รับราชการ
มันเป็นข่าวอยู่แล้ว ตู้ห่าวรู้จักไหม ครับ ครับ
วันเกิดเหตุที่ไปมีการเข้าไปที่จิ้นหลิงนะ
วันวันที่เกิด ยานาวายานาวาผับศูนย์เหรียญ
ผมจะยืนยันได้เลยนะผมเขาโทรคุยกับเขาอยู่

เขาบอกว่า เขาไม่ได้อยู่ในที่นั่น
และเขาบอกว่าชุดนี้ ไม่เกี่ยวข้องเลยไม่รู้จักเลย

อันนี้อันนี้เป็นคนกลุ่มรุ่นใหม่จริง
เอาเป็นว่าหนึ่งในห้าเสือสีเทาอะไรเนี่ย
ที่เขาเอ่ยชื่อกันเนี่ยตู้ห่าว อันนี้รู้จักอืม

ไปหาว่าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุหลบหนีออกไปได้อะไรไม่ใช่
เขาไม่อยู่ผมยังถามแล้วเขาจะมาโกหกผมไหมถ้าเขาอยู่

เขาไม่ได้เกี่ยวข้องที่มีเหตุที่ไปจับที่มีจิ้นหลิงที่มียาอะไรเนี่ย

ขาวไหมหรือเทาหรือดำหรืออะไรยังไงคนนี้
ผมถามกันเองได้นะนะแล้วเขาก็กับผมเนี่ยเขาพูดตรงๆชัด
แล้วเขาก็พูดกับผมอย่างนี้เขาบอกผมไม่เกี่ยวครับพี่ต่อ
ผมไม่เกี่ยวแล้วมันกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มใหม่ผมก็ไม่รู้จักใครด้วย

เขาพูดไทยได้บ้างเขาพูดไทยเขาพูดไทยได้บ้าง

ก็พูดไทยที่พอพอจับความได้
แล้วตกลงคนนี้เขาเขาเป็นยังไงเขาเข้ามาในไทยเนี่ยคุณ
เขามีธุรกิจเมืองไทยนานแล้ว
เขาทำถูกต้องใช่ไหม ขาวใช่ไหม เขาทำถูกต้อง ใช่

อันนี้เขาก็มีฐานบริการตรงพระรามเก้า

ก็สถานการณ์เขาก็ใหญ่ก็เป็นที่น่าเที่ยว

ไม่มีเทา ดำ ไม่มี แต่เขา
เขาก็จะชอบเรื่องกีฬามวยหมัดมวยอะไรนะ
อันนี้เป็นความชอบของคนต่างชาตินะฮะ
กับมวยไทยอะไรเนี่ยเขาก็จะชอบสนใจเรื่องหมัดมวยนี่ใช่
แต่เรื่องยานี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปพูดถึงเลย

เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างเขาไปกล่าวหาเขา

ผมเนี่ยไปสถานที่ของเขาไป
ผมก็ผมก็พูดแหละไปหลายครั้งแล้ว

คนของผมก็ช่วยดูแล

ถ้ามันมันมีอะไรที่เลอะเทอะเปื้อเปื้อนไม่ดีนะ มัน
เขาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจ้องจะหาเรื่องผมอยู่นะ

ต้องย้อนกลับไปถามเจ้าหน้าที่พวกนั้นดีกว่า
เขาก็มองผมเหมือนกันลองผมไปพลาดสิ

เหมือนอย่างที่เคยเกิดหลายๆคดีกับผมนะ

มันเป็นเทคนิคของทาง

ใช่คือไอ้ข้อหาตอนแรก
มันได้เพราะมันในในเรื่องของ

เขาก็มีโอกาสที่จะต่อสู้คดี

แต่อาวุธปืนก็ถือเทียบเคียงได้ว่าเป็นความผิดร้ายแรง จึงเป็นเหตุให้ไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เดี๋ยวกลับมาอีกสองคน มีอีกสองคนห้าเสือ มาเฟียจีนสีเทา ครับ
แล้วคุณสันทนาบอกรู้จักไปยันนู่นเลยที่เขาบอกเป็นกงศรีใหญ่อยู่ที่คิงโรมัน
พูดไปเถอะพูดถึงคนนั้นพูดไปเถอะเดี๋ยวก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะรับผิดชอบร่วมกัน

ก็ทุกคนที่รับฟังข้อมูลข้อมูลมันมาจากใครอะเริ่มจากใคร
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะไล่กันต่อ
ตู้ห่าวโทนี่ สองคนนี้ ไม่เทา นะ
เดวิดนี่ใส่ปิ๊ง แต่ถูกดำเนินคดีอยู่ ครับ
เขาก็มี สถานบันเทิงอยู่ย่านรัชดาครับ
ก็เหมือนที่ที่พูดนะก็คือเขาก็มีธุรกิจสถานบันเทิงกินดื่มอะไรในสถานที่ของเขา
รู้จัก ยูฉางเฟย ครับรู้จักรู้จัก
แต่เฟยเนี่ยนะอันนี้จะต้องพูดให้ฟังว่าอันนี้ไม่รู้ไปเอามาจากไหนชื่อนี้
แล้วชื่อนี้มามาสรุปอาเฟยเนี่ยถ้าหากว่าบอกว่าเกี่ยวกับชื่อนายเอี่ยว
ถ้าเอียวเนี่ยรู้จัก เอียวนี่ก็คือนายคนไทยที่บอกว่าเป็นเจ้าของคลับวัน
แล้วโดนจับ แล้วเขาเป็นอะไรกับยู่ฉางเฟย
ถ้าตามที่ทราบมาเขาบอกว่ายู่ฉังเฟยเป็นลูกพี่
เอียวเป็นลูกน้อง เอียวเป็นลูกน้องไอ้เอียวเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยดำจริง
เพราะเอียวเนี่ยผมรู้เคยเจอเขาเจอที่ขณะที่ขณะนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าโบนผับที่พัทยา
อันนี้หมายถึงพัทยาและหลังจากที่โบนผับเนี่ยเข้าไป
ผมก็พอทราบว่าเขามีข้อมูลเรื่องเขาเกี่ยวข้องยาเสพติด
ผมก็ให้เบาะแสเจ้าหน้าที่โรงพักพัทยา พัทยาก็จับกลุ่มดำเนินคดีเขาในเรื่องยาเสพติด
แต่ที่มันเป็นเป็นเป็นคดีขึ้นมาอีกเนี่ยพอหลังจากนั้นเขามีมีเหตุถูกจับเนี่ยเดือนเมษา

ล่าสุดที่บอกมีเหตุว่าเขาเนี่ยไปชี้หน้าว่าเจ้าหน้าที่
แล้วบอกว่าจ่ายตังค์ให้กับระดับผู้การผู้ ว่า
เนี้ยแล้วผมว่าเอ้ยไอ้นี่ออกมาได้ยังไงเพราะมันโดนจับ
คดียาเสพติดนะแล้วอยู่ๆมันมาเป็นเจ้าของสถานบริการที่เดิม
ที่เดียวกันแต่เปลี่ยนชื่อเป็นขับวัน ไอ้เนี่ยดำแน่นอน
ผมบอกอย่างเงี้ยจัดการแต่ฉางเฟยคนนี้ผมไม่รู้จักแต่
อันนี้ก็ว่าไปอันนี้ก็ต้องดำเนินการทั้งสองคน
แต่ห้าเสือมาเฟียทุนจีนสีเทาเนี่ย

ที่ตอนนี้ถูกดำเนินคดีถูกคุมตัวอยู่ในไทย

ผมไปตั้งแต่เขาเปิดครั้งแรกเมื่อเดือนเก้าเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าปีสอง
ครั้งแรกที่เขาเปิดเลยธุรกิจเขาที่นี่แต่ปัจจุบันเนี่ยเขารูปแบบธุรกิจเขาเปลี่ยนไปแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในธุรกิจใหม่ที่พูดนะวันนี้แล้วชื่อเปลี่ยนไปแล้วนะไม่อยากไปเอ่ยชื่อใหม่คือคิงโรมันไม่มีแล้วอ่าไม่มีนะวันนี้อ่าแล้วเจ้าเวยเขาเกี่ยวอะไรกับทุนจีนสีเทาแต่การติดต่อกันเนี่ย
ผมบอกว่าให้บอกด้วยให้บอกกับคนไทยประเทศไทยหรือคนจีนที่ถูกกล่าวหาทั้งหลายห้าคนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเจ้าเวยไม่รู้จักค่ายเจวีเขาเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนให้พูดไปได้เลยพูดไปเต็มที่เลยเขาไม่รู้จักนะและไอ้คนอีกคนนึงที่ไอ้แว่นดำเขาพูดมาเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเฟย์ชื่ออะไรกันน่ะ
ผู้จัดการของ เจ วี เขาแล้วรวบรวมเงินผลประโยชน์ของไอ้กลุ่มธุรกิจดำเทาส่งให้เขาเนี่ยนะเขาบอกให้บอกไอ้แว่นดำด้วยว่าเอาเอารูปร่างหน้าตามาหน่อย ก็ผมเรียกไอ้เดวิดแดงไหมคนเดียวกันไหมเนี่ยเนี่ยถูกไหมเนี่ยก็ช่วยเขาบอกให้ช่วยเอารูปรูปมาแว่นดำคือใคร ให้ดูหน่อยที่คุณพูดว่าคนเนี้ยชื่อชื่อเฟย

จะไม่ให้คนเขารู้สึกว่าโอ้โหทำไมคุณสันทนากว้างขวางจังเป็นดูเป็นผู้มีอิทธิพลใครก็ต้องมาหาเพื่อให้ ช่วยเคลียร์เรื่องนู้นช่วยจัดการเรื่องนี้ และชีวิตผมอะ
ผมยี่สิบกว่าปีอะผมเดินทางต่างประเทศเนี่ยนะพูดถึงอะผมมามาเปรียบเทียบบอกพนักงานที่ทำงานสายการบินนะนะยังเดินทางไม่เท่าผมเลย
ผมเดินทางไปต่างประเทศมากมายขนาดนี้แล้วทำไมผมจะรู้จักไม่ได้ แล้วคนเหล่านี้ อ่า
ส่วนใหญ่ที่มาก็รู้จักจากต่างประเทศมาก่อน เอาอย่าว่าแต่วงการพวกนี้เลยนะคุณสันทนะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปหาคุณชูวิทย์ที่โรงแรมคุณชูวิทย์
ตอนนั้นแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย ยังบอกว่าไอ้เรื่องของการออกมาแฉมาเปิดเผย
ออกมาไล่กวาดล้างทุนจีนสีเทาเนี่ย มันเป็นประเด็นทางการเมือง
แล้วไปเอ่ยชื่อร้อยเอกธรรมนัฐพรหม เผ่าบอกเนี่ยจะไปจัดการคุณธรรมนัสเขาหรือเปล่า อ่า
เขาไปเกี่ยวอะไรด้วยอีกอย่างคุณธรรมนัฐอะ เขาเขาเพราะว่าการที่ผมรู้จัก
ผมก็บอกว่ามณัฐเขาก็รู้จัก ทั้งห้าคนนี้เหมือนกัน

รู้จักรู้จักห้า ห้าเสือมาเฟียทุนจีนสี เทาเนี่ยเหรอ เขารู้จัก เหมือนกัน ก็อาจ จะรู้จักมากน้อยใกล้ชิดขนาดไหน
ผมไม่ทราบนะเพราะบางทีเขาก็พูดคุยถึงถึงคนพวกนี้กับผมนะ
อ่าก็พูดคุยกันถามพี่พวกเขาเป็นไงนู่นนี่อะไรนะ
ก็พี่ก็ฝากด้วยอะไรบางทีผมไม่อยู่อะไรนะไอ้ฝากนี่หมายถึงถ้าหากเขาถูกรังแกนะ
ไอ้ผมเนี่ยผมนักสู้นะชีวิตก็ต้องเข้าใจผม
ร้อยเอกธรรมนัฐฝากฝากห้าทุนจีนคนนี้ห้าคนนี้กับกับคุณสันทนะไว้อย่างเงี้ยเหรอ
พูดคุยถึงพวกเขาการพูดคุยเนี่ยมันก็พูดคุยได้ใช่ไหม
พูดคุยเนี่ยไม่ใช่ว่าฝากมาฝากเรื่องธุรกิจผลประโยชน
เพราะผมไม่มีธุรกิจผลประโยชน์กับบุคคลเหล่านี้แต่รู้จักกันรู้จัก
ไปทานข้าวดื่มด้วยกันอะไรก็เป็นเรื่องปกติสำหรับนะเราคุยเรื่องธุรกิจ
ไม่ได้เห็นแปลกอะไรตรงไหน ฝากแบบฝากแบบไหนไหนไหนลองอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยมีใครเนี่ยจะไปไปหาเรื่องไปเรียกผลประโยชน์พวกเขา
ไปรังแก่พวกเขา ก็พี่ช่วยดูให้หน่อยท่านรู้จักคนพวกนั้นก็
ถ้าไม่ถูกต้องอย่าไปอย่าไป แลกทำพวกเขานะ
เขาก็พัดบ้านพัดเมืองต่างถิ่นมาเราเขามาทำหากินประเทศเรา
เขาก็จ่ายภาษี ก็ช่วยดูแลเขากันด้วย เป็นห่วงเป็น ก็ได้ไหมล่ะ
แบบนี้ได้ไหมผม ทุกคนมี ยืนยันว่าเขามาทำธุรกิจอย่างถูกต้อง
แล้วทำไมประเด็นการเมืองอะไรที่คุณสันทนาบอกจะไปโค้น
จะไปล้มร้อยเอกธรรมนัฐอะไรมันไปเกี่ยวอะไรไปถึง ก่อนหน้านั้น มนัสเขาอยู่ขั้ว
เขาค่อยคั่วฝั่งผู้มีอำนาจเรื่องพวกนี้

ตามข่าวนี้เขารู้อยู่แล้วแล้วเขาก็ลา แล้ววันนี้เขาไปอยู่ขั้วตรงข้ามนะ
แล้วขณะที่เขาอยู่ กับขั้วอำนาจเนี่ย ก็รู้ว่ารู้จักกับกลุ่มทุนจีนเหล่านี้
พอวันนี้ เขาอยู่ตรงข้ามก็จะมาเอากลุ่มทุนจีนเหล่านี้
มาเป็นเหตุหาเรื่องแล้วก็ ทำอะไรกับมนัสเขาล่ะ
ไปนู่นเลยเหรอมันมันไปอย่างนั้นเลยเหรอ ก็มันมีใบสั่งมาผมบอกแล้วเจ้าหน้าที่ที่รับใบสั่งมานะ
ก็ทำให้ถูกต้องด้วย ถ้าไปยัดเยียดกล่าวหารังแกกันวันเวลามันไม่ได้จบสิ้นแค่นี้

มันนี่มันมันวนไปการเมืองเลยนะ ถูกไงใช่ไง ร้อยเอกธรรมนัสเขา
เขารู้เรื่องหรือยังเนี่ยว่าว่าคุณสันทนะได้ออกมาพูดแทนเขาว่า
ผมเขาก็บอกเขาก็บอกผ่านคนของเขามาเขาบอกว่า ผม ผมผมทำเนี่ยผมแล้ว บอกกลับไปนะ
ผมไม่ใช่เป็นมือปืนรับจ้างให้ใครแต่ผมมีใจให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะ
วันนี้เขาพูดไม่ได้ผมมีโอกาส ทุกคนให้โอกาสผมผมก็พูดแล้วผมก็พูด
ถ้าผมพูดผิดพูดเพี้ยนไปก็มันก็ย้อนกลับมาทิ้มแทงตัวผมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นผมยืนยันทุกอย่างนะและคำพูดผมมันมันผมอยู่ด้วยคำพูด
นี่ขนาดร้อยเอกธรรมนัฐยังต้องมีมีปัญหา ความกลุ้มใจอะไรยังไง
ยังต้องสื่อสารมายังคุณสันทนะเพื่อให้ ดำเนินการพูดให้หรือว่าจัดการให้อะไรให้เลยเหรอ
คนเรานะผมอยู่ในสังคมนี้มนัสเนี่ยเขาก็อยู่กับกับผมมาก่อนตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วเขาก็มองเห็นว่าพี่ๆเขาก็เติบโตขึ้นมา
ผมก็บอกว่าเป็นวาสนาเขาผมอยู่ของผมแค่นี้ผมก็พอใจแต่วาสนาเขาได้ขึ้นเป็นถึงมีตำแหน่งสูงทางการเมืองผมก็ดีใจกับเขา
มีตำแหน่งผมก็มาฉลองเออดีใจด้วย แล้วแล้วมันทำไมอะ มีเขามีทุกข์มีร้อนเรา ทำเป็นนิ่งเฉย มันก็ไม่ใช่ผมอีกอะ
คุณสันทนะ จะหมดเวลา ขออนุญาตถามหน่อยนะ
อาจจะคุณใครจะว่าทุนจีนสีเทาอะไรก็ว่าไป
อยากจะเคลียร์ตัวเองให้กับสังคมเข้าใจไหมว่าตกลงแล้ว
สันทนประยุณรัฐเนี่ย ขาวเทาดำหรือว่าอะไรยังไง

เมืองไทยต้องผมต้องขาวอย่างเดียว ไปเมืองนอกผมสนุกสนานเฮฮา
ก็เป็นเรื่องตาม บทบาทกฎหมายเมืองนอกผมยังไงผมอยู่ในหลักการ
ผมอยู่ภายใต้กฎหมายแน่นอน
คุณชูวิทย์แถลงวันนี้ รู้สึกยังไงเนี่ย
จะพูดไปเห็นมีพูดถึงผมหรือพูดถึงคนข้างนอกอีกคนนึงด้วย
เดี๋ยวผมจะโทรถามพี่ชัด นะพี่ชัดมายิงกระบาลผมหรือเปล่า

มีอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะโทรถามพี่เขา ก็ต้องถาม อย่างนั้นเลยเหรอ
กันไป ขอบคุณสำหรับข้อมูล สิ่งต่างๆที่วันนี้มาพูดมาเปิดใจเปิดปากกัน ขอบคุณครับ ได้
ของการออกมาเคลื่อนไหวต่างในช่วงเวลาของการแฉทุนจีนสีเทา
เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี